ทิ้งทิ้งทิ้งซ้าย

ทิ้งทิ้งทิ้งซ้าย
การเดินทางที่สืบสารตำนานศิลปะการแสดงชั้นครู
กับโนราศาสตร์และศิลป์แห่งวัฒนธรรมภาคใต้
จากบรมครูสู่ลูกศิษย์
ฝึกฝน ถ่ายทอด

อีกหนึ่งของศิลปะความเป็นไทย
กับจิตวิญญาณที่ไม่มีวันตายของชาวใต้
คงจะสืบทอดศิลปะการแสดงโนรานะครับ
ไปจนกว่ากำลังวังชาจะหาไม่แล้วก็เพื่อต่อลมหายใจ
แล้วก็สืบสายใยแห่งศาสตร์โนราไว้สำหรับเยาวชนรุ่นหลัง

ในรายการโอ้โหไทยแลนด์
วันเสาร์ที่ แปด มิถุนายนนี้ บ่ายโมงตรง

ใช่แล้วค่ะวันพรุ่งนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
รายการโอ้โหไทยแลนด์ตอนบ่ายโมงตรงนะคะ

อย่างที่บอกว่าเปรียบเสมือนลมหายใจของพ่อแม่พี่น้องชาวใต้
คำว่าครบเครื่องโนรา

คืออะไรเดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกันค่ะ
นี่ค่ะอาจารย์ธรรมนิษฐ์นะคะได้เล่าให้ดิฉันฟัง
บอกว่าโนราเนี่ยต้องครบเครื่อง

ก็คือต้องร้อง

แล้วก็ที่สำคัญต้องรู้จักรักษาดูแลเครื่องแต่งกายของตัวเองด้วย
ไหล่รัดอกนะคะทั้งหมดที่เป็นเครื่องโนราแบบนี้ค่ะ ใช้ลูกปัดร้อยทั้งหมดนะ ร้อยด้วยมือคุณชนะคุณดูนะ ร้อยด้วยมือทีละเม็ดทีละเม็ดก็จะมีความละเอียดปราณีตมากๆแล้วก็ต้องผูกมัดด้วยด้ายให้แน่นเพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดขณะรำอยู่ ครับ อืม โอ้
มันนึกออกไหมแข็งแรงต้องแน่นต้องยึดเหนียวเอาไว้ให้ได้แล้วก็ไม่ให้เหงื่อเนี่ยมันเข้าไปเพื่อที่จะแบบทำร้ายลูกปัดได้ให้มันขาดอะไรแบบเนี้ยความประนีตด้วยถูกต้องแล้วแล้วทั้งชุดเนี่ยนะใช้ลูกปัดเป็นหมื่นหมื่นเม็ดเลยทีเดียวโอ้โหเห็นไหมคะว่าการที่จะเป็นโนราแบบครบเครื่องมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับนอกจากว่าจะรำได้แล้วคุณจะ